ที่ปัตตานีค่ะคุณผู้ชม มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ซึ่งเขาอ้างตัวว่าน่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
โพสต์บอกว่าคือถ้าจะร้องไห้อะ
ไฟเซอร์ที่สหรัฐเขาบริจาคมาหนึ่งล้านห้าแสนโดส
คือจริงแล้วเขามีโคต้าของแต่ละส่วนอยู่แล้วถูกป่ะ

คือจะให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นด่านหน้าเนี่ยเจ็ดแสนโดส
เขาสำรวจมาแล้วว่าบุคลากรทางการแพทย์มีประมาณ เจ็ดแสนคน
แต่กลายเป็นว่าแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะปัตตานี
แทนที่ว่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้

จัดสรรไปให้แค่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะแปลว่าอะไร
แปลว่าจะมีคนทั้งได้และไม่ได้นี่ค่ะ
เขาโพสต์นี้ค่ะปัตตานีขอไฟเซอร์ สามพันสามร้อยแปดสิบ โดส
ให้มา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดสคิดเป็น หกสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าโครงการ
คนละเกือบครึ่งเหรอ?
เขาจะไม่ถึงครึ่งเหรอ ยังไม่ถึงนี่คนละเกือบครึ่งก็คือ หกสิบสาม
นี่คือมันปวดใจมากเลยนะคะแล้วมันจะมีโพสต์โพสต์หนึ่งอีกคุณผู้ชม
เขาอ้างว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
โพสต์ข้อความบอกว่าหมดกำลังใจทำงานมาก
น้ำตาแทบร่วงเมื่อรู้ว่าต้องมาจับสลาก
คือแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าตัวเองได้
ก็ใช่ว่าจะดีใจนะตัวเองได้ฉีดก็ใช่ว่าจะดีใจ
เพราะจะมีคนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานตัวเองไม่ได้ฉีด
มีหกคนที่จะไม่ได้ฉีดไฟเซอร์นะคะ
ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็ตามนะคะ

เจ้าตัวโพสต์เพิ่มเติมนะคะบอกว่า
ปลิวแล้วนะไม่ต้องถามเหตุผลอย่างน้อยก็ได้ขับเคลื่อน

ก็คงโดนตำหนิที่ออกมาโพสต์อะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องถามเหตุผลคือเรารู้ดีรู้กันอยู่ค่ะคุณผู้ชม
แต่เอาล่ะเขาบอกว่าเขาอย่างน้อยดีใจที่ได้ออกมา
เป็นปากเป็นเสียงขับเคลื่อน
คือประกาศให้โลกได้รู้ให้สังคมได้รู้
มันมีแบบนี้ที่โรงพยาบาลที่ปัตตานีด้วยนะคะ
ส่วนหมอแหลปแพนด้าค่ะก็โพสต์ข้อความบอกว่า
ช่วยแชร์นะครับเผื่อได้โคต้าเพิ่ม
เอาเนี่ยเอาโพสต์แรกนะคะต้นเรื่องเนี่ยเอามาแชร์ต่อ
แล้วหมอแหลปบอกว่าช่วยแชร์นะครับเผื่อได้โคต้าเพิ่ม

ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะเท่านั้นแหละค่ะทัวร์ลง
ตั้งคำถามโตเลยไปที่รัฐบาล

ไหนว่าจะจัดสรรให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าไง
แล้วทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้ต้องจับสลาก
นี่คือประเทศไทยเราอยู่กันแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
แบบนี้เหรอคะคนที่ต้องเป็นคนเสียสละน่ะนะฮะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมนานมาทีแต่มาแล้วแหมเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนะคะ
คุณตอสอะงงคุณตอสคือใคร
คุณปิติพิรมพักดีคุณตอสนะคะนักธุรกิจชื่อดังสามีคุณนุ่นวรนุชนะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่รัฐบาลจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นี่แหละ
ที่ทำไมบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าถึงไม่ได้ทุกคน
เขาระบุบอกว่าว่าจะไม่ลงแล้วนะ
แต่สงสารคนไทยสบคพูดโคตรชัดว่า
ทำให้จำนวนคนตายลดลงแล้วทำไมถึงเลื่อน
แล้วทำไมถึงฉีดไม่ตามเป้าหมาย
หายไปไหนเตือนไว้ก่อนนะ
ด่ามาจะด่ากลับหมดความอดทนแล้วเหมือนกัน

ตอสค่ะคุณตอสยังได้มีการแสดงความคิดเห็นในโพสต์ด้วย
บอกว่าหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ก็คือก่อนหน้านี้ที่ปล่อยให้บริหารกันเนี่ย
หวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ไม่เลย
ไม่ได้ดีขึ้นเลยกลับเลวลงทุกวัน
ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ
แล้วพวกเขาน่ะรู้จักผมบ้าง
ผมไม่ได้ท้าทายนะแต่ถ้ามาผมก็เอานะ
ด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีดวัคซีน
โรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเกลือ

ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียง
คือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขา
แต่เขาบอกว่าเขาขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียง
เพื่อเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ซึ่งเป็นคนที่เสี่ยงมากเป็นด่านหน้าสำหรับเราทุกคน

ผมก็ไม่รู้ว่าสัดส่วนที่ไฟเซอร์
ที่เก็บเอาไว้ในบางรายการ
มันมีความจำเป็นกว่าการฉีดเข้าแขนของ

อย่างเช่นไอ้สัดส่วนที่เก็บไว้ศึกษาเนี่ย

แล้วไปฉีดเข้าแขนบุคลากรทางการแพทย์ก่อน
อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้ให้กันแล้วกันนะฮะ